เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมคงจะได้ติดตามบรรยากาศสดของพิธี
บำเพ็ญกุศลครบร้อยวันและบรรจุอัฐิของคุณปอทฤษฎีแล้วนะคะ
ซึ่งทางด้านครอบครัวสหวงค่ะต้องบอกเลยว่ารู้สึกปลื้มใจมาก
บรรดาแฟนคลับทั่วทุกสารทิศเลยค่ะ
ได้เดินทางไปที่จังหวัดบุรีรำถือว่าไม่เคยลืมคุณปอทฤษฎีนั่นเองค่ะ
โบแวนด้าได้กล่าวคำไว้อาลัยปอทฤษฎีสามีผู้ล่วงลับอย่างสุดซึ้ง
ในพิธีบำเพ็ญกุศลครบหนึ่งร้อยวัน
ที่วัดธรรมธีธารามจังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดของคุณปอทฤษฎีค่ะ
โดยครอบครัวสหวงทั้งคุณพ่อสงวนคุณแม่พิสมัย
ป๊อปปี้วิทยาวัฒน์ปินชวนันและน้องมะลิทายาทตัวน้อย

รวมไปถึงคุณอาน้ำอ้อยสอนมนตราต่างก็มีสีหน้าสีตา

พร้อมกับทักทายแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ทุกสำนักที่มาปักหลักรอทำข่าวอยู่
ขณะเดียวกันเองค่ะบรรดาแฟนคลับและประชาชน
ก็ได้ทยอยมาร่วมพิธีกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียว
หลังจากนั้นนะคะช่วงเที่ยงค่ะก็มีการเคลื่อนย้าย
โกรธอาถิของพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับ
โดยมีโบแวนด้าทำหน้าที่ถือรูปถ่ายปอ
ซึ่งวินาทีที่บรรจุอัฐิของคุณปอ
คุณโบแวนด้าก็หลั่งน้ำตาด้วยความอาลัยรักแล้วค่ะ
ก่อนจะมีการเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่ารู้สึกทราบซึ้งในความรัก
แฟนคลับมีต่อปออย่างเหนียวแน่น
แล้วก็ยังรับรู้ได้เผื่อแผ่มาถึงเธอกับน้องมะลิ
รวมไปถึงครอบครัวสหวงทุกคนค่ะ
ไปทำกิจกรรมให้ที่บ้านไปร้องเพลงไปอะไร

ก็เป็นความสุขที่เขาทำให้กับเรา
แล้วก็ครอบครัวสหวงแล้วก็รวมไปถึงพี่ปอด้วย
ก็ดีใจค่ะที่ทุกวันนี้ก็แฟนคลับทุกคนยังเหนียวแน่น

แม้ว่าพี่ปอจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว